คุณผู้ชมมาดูเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภค
เน้นความสะดวกสบายในการเข้าไปซื้อของมากยิ่งขึ้น
สบายนะขับรถเข้าไปเลยบอกเลยบอกจะเอาอะไรสั่งเลย
แล้วก็ขับไปจ่ายเงินได้ของเลย

เออนะฮะสะดวกสบายทีนี้แหละครับ
ถือว่าเป็นการตอบโจทย์คนยุคใหม่
วันนี้เราเลยมีรายงานพิเศษเรื่องของการให้บริการแบบนี้
เพิ่มเติมในสังคมนะฮะติดตามได้เลยฮะ
ตลอดถนนเส้นทางหลักขาออกสู่จังหวัดท่องเที่ยว
ที่เปิดรอให้บริการผู้บริโภคที่ต้องการใช้เวลาไม่มาก

ย้อนกลับไป ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา
แมคโดนัลด์คือผู้ประกอบการรายแรก
ที่นำบริการนี้เข้ามาเปิดในประเทศไทย
เพราะมองว่าเทรนด์การบริโภคของคนไทย
ต้องการความสะดวกและใช้เวลาที่น้อยที่สุด
ในการซื้อสินค้าที่รับประทานง่าย
มีทั้งหมด แปดสิบสอง สาขา
เทคนิคต้องต้องหา location ดีๆนะ

สมมติเปิดธุรกิจร้านอาหารต้องทำ location location location

ริมถนนใหญ่ใครก็จะดูริมถนนใหญ่
มีสี่เลนหรือหกเลนแล้วดูรถเข้าวิ่งแล้วหรือเปล่า
และต่อวันต่อวันมีรถกี่คันผ่าน ถนนนี้
จากทำเลที่ดีเมนูอาหารที่ทานง่าย
จะเป็นกลยุทธ์หลักที่แต่ละแบรนด์จะนำมาใช้มัดใจลูกค้า
หัวใจสำคัญของการแข่งขันก็คือบริการที่ดี
มีป้ายโปรโมชั่นเห็นชัดเจน
จาก ยี่สิบสี่ สาขาเป็น ห้าสิบสอง สาขาในปี สองพันห้าร้อย
ขยายตัวร้อยละหนึ่งร้อยสิบหก
จึงตั้งเป้าปีนี้จะเพิ่มเป็น หกสิบ สาขาทั่วประเทศ
ชูเรื่องเวลาการให้บริการไม่เกิน ห้า นาที
ต้องตอบโจทย์ความสะดวกสบายของลูกค้าให้ได้จริงๆ

ต้องสามารถสั่งแล้วก็ได้ ไก่ทอด
ที่ปรุงสดใหม่ได้ทันทีเลย
จึงเป็นทางเลือกในการเลือกใช้บริการได้อย่างไม่มีข้อจำกัดด้านเวลา
การแข่งขันที่สูงในธุรกิจกลับส่งผลดีต่อผู้บริโภค
ที่จะมีโอกาสในการเลือกใช้บริการที่ตรงใจได้มากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน